มาติดตามไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลเอฟเอคัพในบ้านเรารวมถึงฟุตบอลลีกของยุโรปครับ
เรื่องแรกนะครับมาดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ
โดยอากิระนิชิโนก็มีการเรียกขวัญชัยสุขล้อมประตูจากประจวบ
จะเจอกับทีมไทยลีกออลสตาร์วันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับ
ก่อนหน้านี้ทัพช้างศึกประกาศรายชื่อไป ยี่สิบสาม คน
แล้วก็มีการเรียกปวีตันทะเตมีมาเสริมทีมเมื่อวานนี้

แล้วก็ขวัญชัยในภาพนี้นะครับเป็นคนล่าสุด
ก็จะเข้ามาตรวจเชื้อโควิดในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะเดินทางเข้าแคมป์เก็บตัว สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายนที่สนามซ้อมวินมิลฟุตบอลคลับ
พร้อมกับเพื่อร่วมทีมที่ประกาศรายชื่อไปก่อนหน้านี้
เน้นย้ำนะครับฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างทีมชาติไทยพบกับไทยลีกออลสตาร์แข่งขันวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ราชมังคลากีฬาสถาน ในเวลา สี่โมงเย็นถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
เกมนี้ได้โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานกุนซือคนใหม่ลงคุมทัพเป็นเกมแรกเอาชนะมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ทีมจากไทยลีกสามไปได้ตามความคาดหมายห้าต่อหนึ่งครับ
แข้งเทพออกนำก่อน สี่ศูนย์ จากเบรนเนอร์มารอสนาที ยี่สิบสี่ ธนานันท์ป้อมบุปผาเหมาสองประตูนะครับนาที สี่สิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบ
รุ่งรัฐภูมิจันทึกนาที ห้าสิบ ก่อนที่จะเป็นเกษมบัณฑิตตีไข่แตกจากทางดิโกอาบูนาที ห้าสิบ
แล้วก็แบงคอกเนี่ยได้อานนท์อมรเลิศศักดิ์ครับยิงปิดท้ายนาทีเจ็ดสิบเจ็ดทำให้โค้ชแบนประเดิมนัดแรกด้วยการพาแข้งเทพ
ชนะแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบสามสิบสองทีมสุดท้ายต่อไปครับ
แล้วก็มีเชียงรายยูเนเต็ดครับเอาชนะนนทบุรีสบุญมิริตไป สอง ประตูต่อ
ฟุตซอลไทยลีกกันบ้างครับนัดที่ สิบเก้า แล้วที่บางกอกอารีนาชลบุรีเอาชนะบางกอกซิตี้ขาดลอยครับ สิบสองต่อสอง โดยเกมนี้
กริจอรันสัญญาลักษณ์กลายเป็นผู้เล่นคนแรกในฤดูกาลนี้ที่ยิงคนเดียว สี่ ประตูใน หนึ่ง เกม ส่วนอีก แปด ลูกครับได้จากมูฮัมหมัดอุสมานมูซา สอง ประตู
รณชัยจูวงศุกร์หนึ่งลูก แล้วก็มีมาคัสกาว่านะครับหนึ่งประตู
สารวุฒิพลาพึกหนึ่งลูกธนาตุลธาดาวิโรธหนึ่งประตู
เตียโกโมร่าหนึ่งประตูแล้วก็จิรวัตรสอนวิเชียรอีกหนึ่งประตู
ที่บางกอกซิตี้นั้นทวงคืนจากกิติพงศ์โพชัยทั้งสองลูก
จบเกมชมบุรีเก็บเพิ่มห้าสิบเอ็ดแต้มก็ทิ้งห่างท่าเรือแชมป์เก่าอันดับ
อยู่เจ็ดคะแนนแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดครับ ผลอีกสามคู่
เกษมบัณฑิตแพ้ให้กับห้องเย็นท่าข้ามศูนย์ต่อหนึ่งสมุทรสาคร
แพ้แคทเอฟซีไปสามต่อสี่และธรรมศาสตร์สแตเลียนเอาชนะมภาคตอนออกเฉียงเหนือไปสองต่อ
โปรแกรมวันนี้ครับตอนเที่ยงราชพัฒน์เพชรบุรีพบกับการท่าเรือถ่ายทอดทาง
เฟซบุ๊คไทยรัฐสปอร์ตแล้วก็ยูทูปไทยรัฐบ่ายสามแบงคอก บี ที เอส เจอกับ
ราชนาวีถ่ายทอดนะครับทาง ไทยรัฐสปอร์ต เฟซบุ๊กนะครับ ยูทูบ
ไทยรัฐแล้วก็มีบันทึกการแข่งขันครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเวลา
ตีหนึ่งครึ่ง หกโมงเย็น บี เค ซี ปราจีนบุรีไฮเวย์ครับเจอกับสุราษฎร์ธานีเพิ่มเติมแล้วก็